ส่วนสถานการณ์น้ำท่วมที่อำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ถึงแม้ว่าจะเริ่มดีขึ้นแล้ว
แต่ว่าสัตว์เลี้ยงของชาวบ้านก็ถูกกระแสน้ำพัดหายไปกว่าร้อยตัว
แล้วก็ยังมีชาวบ้านบางส่วนนะครับที่ยังคงถูกตัดขาดจากโลกภายนอก
คุณเศรษฐาโสรินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ได้เข้าไปสำรวจดูความเสียหายครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีพร้อมกับกู้ภัยสยามรวมใจนะครับ
อยู่ระหว่างที่จะนำเรือเข้าไปช่วยเหลือผู้ประสบภัย
ติดอยู่ในหมู่บ้านม้าล้องนะครับ

โดยจากสภาพแล้วไม่สามารถที่จะเดินผ่านไปได้

เดี๋ยวเราจะนำเรือเข้าไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยกลับขึ้นมาครับ
แม้ว่าสถานการณ์น้ำท่วมในอำเภอบางสะพาน

แต่ยังมีบางจุดที่ยังมีน้ำท่วมสูง
ชาวบ้านบางส่วนถูกตัดขาดจากโลกภายนอก

บ้านหลังนี้ถูกล้อมรอบด้วยปริมาณน้ำที่ยังท่วมสูง
ซึ่งนายจิราวัฒน์ได้เปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีว่า
เมื่อสองวันที่แล้วเขาและครอบครัว

ข้าวของได้เสียหายเกือบทั้งหมด ลำบากครับเพราะว่าตรงนี้น้ำเชี่ยวหมดเลย เชี่ยวหมดเลยไม่มีใครสามารถเข้ามาได้ก็ มีเจ้าหน้าที่ จมน้ำกันบ้างอะไรกันบ้างมีสัตว์เลี้ยงครับสัตว์เลี้ยงเยอะที่นี่ ครับอาหมู ที่นี่มีฟาร์มหมูอยู่ร้อยกว่าตัว แล้วก็เสียหายหมดเสียหายหมด

ที่เกิดขึ้นกับครอบครัวนี้แทบสิ้นเนื้อประดาตัว
กระแสน้ำได้พัดเอาสุกรที่เลี้ยงไว้จำนวนร้อยกว่าตัว
หายไปกับน้ำสามารถตามคืนกลับมาได้เพียงสี่ตัวเท่านั้น
ซึ่งขณะที่เกิดเหตุการณ์สิ่งมีชีวิตต่างหนีเอาตัวรอดจากภัยพิบัติครั้งนี้
หลังจากที่ทีมข่าวเดินทางเข้ามาตรวจสอบภายในบ้านแห่งนี้นะครับพบว่าที่นี่เสียหายเกือบทั้งหมดนะครับ
อย่างเช่นสัตว์เลี้ยงของชาวบ้านที่เลี้ยงเอาไว้ก็เสียชีวิตไปด้วย
หลังจากที่โดนน้ำพัดเข้ามาตั้งแต่เมื่อสองวันที่แล้วครับ
ส่วนในพื้นที่เศรษฐกิจของอำเภอบางสะพานขนาดนี้เริ่มเข้าสู่ภาวะปกติแล้ว
ชาวบ้านเก็บข้าวของออกมาล้างทำความสะอาด
ซึ่งเต็มไปด้วยดินโคลนที่พัดมากับน้ำ
หลายครอบครัวต้องตกอยู่ในสภาวะเดียวกันทั้งหมด
วันที่เก้าก็มีเขาแจ้งมาว่าเขื่อนคลองลอยจะแตก
ค่ะเขาให้เก็บข้าวของขึ้นชั้นบนนะคะ
ก็เก็บเป็นบางส่วนนะคะบางส่วนก็เก็บไม่หมดก็จมไป
เพราะน้ำแรงค่ะประตูก็เปิดของก็ลอยออก

ถ้าไม่มีหน่วยงานไหนเข้ามาช่วยเหลือก็ต้องซ่อมแซมเองค่ะ
ก็ต้องซื้อก็ต้องหากันเองอะค่ะ
ประชาชนส่วนใหญ่ยังไม่สามารถประกอบอาหารเองได้
ซึ่งข้าวของได้เกิดความเสียหายไปเป็นจำนวนมาก โดยคาดว่าจะสามารถฟื้นฟูกลับ
มาให้เข้าสู่สภาวะปกติได้จะต้องใช้ระยะเวลาอย่างน้อยเกือบหนึ่งเดือน
เศรษฐาโสริน ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน